ทีนี้เราก็ต้องรอดูนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราจะปลดล็อกก๊อกสาม
พวกธุรกิจหรือว่ากิจการกิจกรรมประเภทไหน

แหล่งของกินที่แบบใครที่มาที่เมืองไทยเนี่ยนะคะ
ชาวต่างชาติเองรวมถึงคนไทยเชื้อสายจีนเอง

ทีนี้ค่ะจะพาไปดูหน่อยละกัน
สำหรับการเปิดให้บริการ
เป็นภาพลักษณ์ใหม่ของที่เยาวราชเหมือนกันนะคะ

และแน่นอนค่ะเรื่องรสชาติอาหาร
ก็ยังจัดจ้านถูกปากถูกใจเหมือนเดิม
เดี๋ยวเราไปติดตามแล้วก็ไปชิมพร้อมๆกันเลยค่ะ

หลังร้านอาหารร้านขนมเจ้าดัง
กลับมาเปิดเต็มสองข้างทาง
การกลับมาครั้งนี้ทำให้ร้านค้าต่าง
เปลี่ยนเวลาเปิดปิดร้านให้ทันกับช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์

เพื่อสนองต่อนโยบายผ่อนคลายของรัฐบาล
แม้ว่าตอนนี้หน้าตาของเยาวราชจะเปลี่ยนไปจากแต่ก่อน
แต่ก็ไม่ได้ทำให้ลูกค้าขาประจำ
ลดความพยายามที่จะเดินทางมารับประทานอาหารที่นี่ได้เลย

แต่ด้วยความที่แบบอดทนอยู่บ้านมาสองเดือนแล้ว

ก็เลยรู้สึกว่าต่อให้มีอะไรกั้น
ก็รู้สึกว่ามันไม่เป็นอุปสรรค

แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้สะใจมากค่ะ
สำหรับการรับประทานอาหารที่ถนนเยาวราช

คนต้องนั่งแยกโต๊ะกันและต้องมีฉากกั้น
จานชามช้อนซ่อมต้องอยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่แยกอย่างเป็นระเบียบ
ลดการสัมผัสระหว่างกันให้มากที่สุด
ปัจจุบันถนนเยาวราชจะเริ่มเปิดร้านตั้งแต่เวลา สิบหก นาฬิกา
คนจะเริ่มหนาแน่นในช่วง สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา
โดยร้านต่างจะเริ่มทยอยปิดร้านตั้งแต่ ยี่สิบ นาฬิกาเป็นต้นไป
มาตรการเคอร์ฟิลล์ได้ทำให้สตรีทฟู้ดหลายแห่งต้องปรับเปลี่ยนเวลาขายค่ะ
อย่างเช่นที่ตลาดนัดหัวมุมที่อยู่ด้านหลังของดิฉันตรงนี้นะคะ
จากที่เคยเปิดถึงเที่ยงคืนตอนนี้ค่ะปรับตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มค่ะ
สถานีมีหอยหนึ่งในร้านชื่อดังประจำตลาดนัดหัวมุมเกษตรนวมินทร์
จากที่เคยเต้นเสิร์ฟอาหารแบบประชิดตัวลูกค้า
ก็ต้องปรับท่าเต้นและเว้นระยะห่างให้สอดคล้องกับสถานการณ์
งดเปิดเพลงเปิดปิดร้านไวกว่ากำหนด
จัดโต๊ะเว้นระยะห่าง คงไว้เพียงชุดคอสตูมที่เป็นจุดขายของร้าน

เปิบเปิบเปิบเปิบเปิบ

เราก็อาศัยแบบห่างครับผม

ลูกค้าก็ต้องนั่งแบบปรับตัวนั่งแบบห่าง
คนละโต๊ะหรือไม่ก็หัวโต๊ะ

อยากให้อยู่ด้วยการสู้ไปด้วยกันครับผม
การเปิดร้านภายใต้มาตรการเคอร์ฟิลล์
และมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม
ทำให้คนทานข้าวนอกบ้านน้อยลง

ทั้งขายเองและขายผ่านแอปพลิเคชันชื่อดัง
รวมถึงสร้างความมั่นใจในเรื่องความสะอาดให้กับลูกค้า
เพื่อความอยู่รอดของสตรีทฟู้ดประเทศไทย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน